ข่าวแรกวันนี้ไปเริ่มดูที่เรื่องของทีวีดิจิทัลกันก่อนนะครับหลังจากที่มีการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบ
ให้สามารถที่จะคืนใบอนุญาตได้
แจ้งคืนช่องเนี่ยสามารถคืนได้ภายในสิบพฤษภาคมนี้นะครับ
ถามว่าเรื่องนี้มันจะมีผลดีผลเสียอย่างไร
มันจะมีผลดีกับผู้ประกอบการที่เขาไม่ไหวที่เขาขาดทุนเขาไม่มีกำไรก็คืนได้
แล้วก็โฆษณาที่เคยแชร์กันเยอะมันก็จะไปอยู่ในช่องที่เหลือ
ก็จะมีตัวเลขเรื่องของการโฆษณาเพิ่มมากขึ้น
ประชาชนก็ยังคงได้ดูทีวีที่มีคุณภาพเหมือนเดิมนะครับนายถา
กรตันทศิษย์เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
การประกอบกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม
ในงวดที่ห้าและงวดที่หกรวมกว่า หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ล้านบาทนะครับ
ก็คือในเอกสารฉบับเดิมเขาบอกว่า
ส่วนคนที่ยังไม่ไปชำระงวดที่สี่ก็ไปจ่ายให้ครบซะ
ภายใน แปด สิงหาคม นะฮะโดยผู้ที่ต้องใช้สิทธิ์
จะต้องแจ้งเป็นหนังสือไปยังกศธชภายในสามสิบวันนับ
ตั้งแต่คำสั่งมีผลบังคับใช้ก็คือภายในสิบพฤษภาคมนี้นะครับ
หลักเกณฑ์ก่อนวันที่สิบพฤษภาเนี่ย คงไม่เสร็จเร็วขนาดนั้น
เราพยายามผ่อนปลนในการดำเนินการทั้งหมดเนี่ย
อันไหนที่ที่จะผ่อนปลนให้ได้นะครับในการที่จะดำเนินการเนี่ย
คือพูดภาษาชาวบ้านใครจะคืนช่องคืนก่อนวันที่สิบแล้วกัน

ไปแจ้งเขาก่อนสิบพฤษภาคมนะฮะ
ในมุมของผู้ประกอบการช่องสามเขาถือครองอยู่สามช่อง
รับว่าแม้ทั้งสามช่องจะไปได้ดี

จากพฤติกรรมของผู้ชมที่หันไปชมทางออนไลน์
ควบคู่กับกับทีวีเนี่ย ค่ะ นะฮะแต่ว่าก็ปฏิเสธที่ตอบคำถามว่าจะคืนช่องหรือเปล่านะฮะ
ตอบเร็วไปนิดนึงขออภัยจริงอาจจะยังตอบเรื่องคืนช่องไม่ได้
ยังบอกไม่ได้เลยครับเร็วไปเร็วไปจริงๆขอโทษด้วย
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นปัจจัยลบอยู่ตอนนี้แต่ถ้าเกิดปัจจัยบวกก็คือคนดูเยอะโฆษณาเข้าใครๆก็ทำฮะ
เช่นเดียวกับช่องเก้าอสมทที่ถือครองอยู่สองช่อง
ก็ยังไม่สามารถจะบอกได้ว่าจะคืนช่องเด็กตามกระแสข่าวหรือเปล่า
แล้วก็กังวลว่าการคืนช่องจะกระทบกับผู้บริโภค
ทีวีดิจิตอลจะหายไปเนี่ยจะยังคงเยียวยาตามจำนวนของใบอนุญาต หรือจะเยียวยาตามจำนวนของโครงข่ายนะครับซึ่งจะทำให้มีทางช่องเหลืออยู่นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยทางกสช.ก็รับ ประเด็นนี้ไปปรึกษาหารือ
ซึ่งจะมีการตั้งคณะทำงานในการกำหนดหลักเกณฑ์
สำหรับค่าเช่าโครงข่ายหรือว่ามักนะครับกศชจะช่วยออกเงินค่าใช้จ่ายให้
โดยนำเงินไปชำระให้กับผู้ประกอบการโครงข่ายรวมเป็นเงินปีละ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท
ผู้ประกอบการค่ายมือถือเพิ่งจะประมูลไปรวม หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาท
จะได้รับการช่วยเหลือด้วยการยืดอายุการชำระจากสี่งวดเป็นสิบงวด